เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น

เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว
แล้วล่าสุดก็เดินทางถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยจากนี้ก็มีเวลาอีกไม่ถึงสองสัปดาห์
ก่อนที่จะขึ้นชกไฟล์สำคัญกับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้รับชมกันวันที่หกกุมภาพันธ์นี้
ล่าสุดนั้นทางเสียหุยเจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐว่า
โปรแกรมก่อนขึ้นชกหลังเดินทางถึงสหรัฐ
วันแรกจะให้ศรีสะเกดนั้นพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ
เพื่อให้ร่างกายนั้นสมบูรณ์ที่สุด
ส่วนโปรแกรมในวันที่เหลือจะมีการจัดไว้อย่างเป็นระบบ

แล้วก็ทำมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างซ้อนเร่งครับ
จริงๆเราวางเราก็โปรแกรมที่เราเดินทางไปทุกครั้งเนี่ย

เพราะว่า ไปวันแรกเนี่ยเขาคงยังไม่ทำอะไร
เพราะว่าเดินทางนี่เหนื่อย
เราก็ต้องพักผ่อนให้เยอะนะครับ
แล้วก็จากนั้นก็เริ่ม พักผ่อนสักวันหนึ่ง

อันนี้ต้องป้องกันเต็มที่อยู่แล้วฮะ
ถ้ามีโควิดก็มีปัญหาชกไม่ได้ ครับ
อันนี้อันนี้เราเราระวังมาก
แต่วันวันนี้ที่ ที่มาเนี่ยคือเราก็ตรวจโควิดมา

ผลการตรวจนี้ผ่าน ผ่านผ่านทุกคนนะครับ